ส่วนที่สงขลาค่ะคุณผู้ชมจำเรื่องของผู้หญิงคนนี้ได้ไหมคะ
ชื่อเล่นชื่อง้ออายุสี่สิบปีคือก่อนหน้านี้เคยมีปัญหากับเพื่อนบ้าน
ฉีดน้ำใส่ราดน้ำใส่หาว่าเพื่อนบ้านเนี่ย
ทำน้ำตีนไก่ไหลมาท่วมบ้านเธอ
แต่เธอเนี่ยฉีดน้ำใส่อะไรใส่จนน้ำท่วมในพื้นที่
ที่อำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลาเรื่องราวที่เกิดขึ้นในครั้งนั้นน่ะ
ลดปัญหาความขัดแย้งระหว่างเพื่อนบ้านไอ้ปัญหาเรื่องน้ำที่มิ้วเล่าอะ
มันจบไป แต่ ผู้หญิงที่ชื่อเงาะวัยสี่สิบปีคนนี้
มีเรื่องต่อคืนวันที่สิบสองมิถุนายนเหตุการณ์ครั้งนั้น
สิบพฤษภาคมใช่ไหมคะตามภาพเนี่ยล่าสุดสิบสองมิถุนายน
เงาะคนเดิมค่ะ คราวนี้สร้างวีรกรรมกับพี่สาวของตัวเอง
นางสาวสุปรียาอายุห้าสิบสามคือบุกไปทำร้ายพี่สาวนะคะ
กระชากผมเอาตะหลิวโขกจับหัวโขกพื้น
เงาะไม่พอใจ ที่เพื่อนของพี่สาวไลฟ์อยู่
พี่สาวของเงาะเนี่ยนอนคุยโทรศัพท์กับเพื่อนอีกคนนึงอยู่ใกล้
แล้วเหมือนกับว่าระบายความอัดอั้นตันใจ
เงาะชอบไปมีเรื่องกับเพื่อนบ้าน
แล้วตอนมีเรื่องกับเพื่อนบ้านคราวก่อนพี่สาวก็เดือดร้อน
ไหนจะเรื่องน้ำไหนจะเรื่องอะไร ทีเนี้ยค่ะเงาะอะ
ได้ยินพอดี ได้ยินพี่สาวบ่นกับเพื่อนไง
เงาะชอบมีเรื่องจังเลยปัญหาเยอะแยะไปหมด
เงาะโมโหมากทำร้ายพี่และทำลายข้าวของในร้าน
จนเสียหายเกือบทั้งร้านค่ะเดี๋ยวฟังเสียงพี่สาวเล่าเหตุการณ์นะคะ เขาจ่าผมผีเลยจ่าผมผีเพชร คมจ่าผมเขาว่าเขาให้ตายถึงเขาให้ลูกก็เดินตามเขา เขาให้ลูกไปเดิน

เขายังมีพฤติกรรมในลักษณะที่เหมือนยั่วโมโหพี่สาวตัวเอง

เหมือนแบบไม่รู้ร้อนรู้หนาวไม่รู้สึกผิดเต้นยั่วโมโห
อะ อืม
ก็เต้นไปด้วยร้องเพลงไปด้วยอยู่พักใหญ่เลย
ทีมข่าวของเราก็เลยอยากจะคุยกับเงาะดูหน่อยนะคะ
เงาะบอกว่าเอาจริงไอ้ปัญหาเรื่องน้ำ
ที่เป็นปัญหากับเพื่อนบ้านมันจบไปแล้วนะ
เทศบาลมาทำท่อระบายน้ำให้แล้วนะ
แต่ที่โมโหก็คือทำไมพี่สาวต้องมาด่าเธอด้วยอะ
ทำไมต้องโจมตีเธอให้ชาวบ้านมาเกลียดชังเธอ
จากนี้ไปต่างคนต่างอยู่ก็แล้วกัน
ไม่ยุ่งเกี่ยวกันแล้วตายก็จะไม่ไปฝังด้วยโอ้โห
ตอนนั้นคือว่าเนี่ยเขาจะโจมจะมา คือว่าเนี่ยให้ชาวบ้านนั้นเกลียดว่าเนี่ยเออไม่ว่าเรื่องน้ำไม่ว่าเรื่องอะไรยัน ตอนนั้นคือว่าเนี่ยเขาจะโจมจะมากับเรื่องน้ำพอนายสุบินมัดเซียนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้จะให้พี่สาวมันมาโจมตีอีกที่ก่อนฉันก็คุยกับพี่กับน้องแล้วแต่เขาห้ามสุปิยามาละเด่นว่าให้แต่เรื่องน้ำมันจบไปแล้วใช่ไหม ต่างคนต่างอยู่แต่สุปิยาพอได้เขาอะไร ต่างสิ้น จะเอาไปให้ชาวบ้าน
ชาวบ้านได้รู้ว่าเออเราเป็นคนไม่ดีต่างว่า
เรื่องเรื่องตังมดนั้นขี้ยกตังเป็น

ใช่ไม่ยอเย้ยเพราะฉันอยากแล้วว่า

ใช่พอยักษ์แล้วอะฉันแปลใจว่า

ฉันก็เสียบีไอก็หมดแล้วทุกอย่าง
แล้วทำไมต้องพาฉันไปลงข้าวเลย
ก็ได้แต่หวังว่าพี่น้องกันจะเคลียร์ใจกันได้
แล้วก็ไม่สร้างปัญหาความเดือดร้อนให้กับเพื่อนบ้านนะคะ